แล้วจังหวะเตะขวานี่อ้า ว โอ้ยแกสวนด้วยศอกเลยครับเลือดชิงชัย โอ้ ย โอ้แม่พยายามจะตะเกียกตะกายขึ้นมาครับยังลุกขึ้นมาครับโอ้แต่กรรมการนับแล้วครับ โอ้โหนับถึงเจ็ดครับนับถึงแปด อืม

มกระแทกซ้ายมาแล้วเป็นหมัดครับ เป็นหมัด
ผมเข้าใจว่าเป็นศอกครับแต่เป็นหมัด โดนปลายคางเต็มๆเลยครับ
แกสูงแกยาวเลยครับจิ้มให้ถึงเลยครับ
นี่ครับจังหวะพยายามจะเล่นงานไปที่ฐานล่างนะครับแสนคม
ไฟล์นี้ก็แตกอีกแล้วครับบริเวณคิ้วขวาครับ
ดูจังหวะภาพช้าก่อนครับพยายามจะแทงด้วยซ้ายครับ
แล้วยัดเข้ามา มาแต่ละดอกแต่ละทีครับจะยาวครับ
โอ้โหแทงเนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยครับ นี่ครับ
กดมาเสียบเสียบเสียบครับ
เล่นงานบริเวณลำตัวของทางด้านแสนคมแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับ
โอ้เวลาแสนคมแกหันขวานี่แกเสียบซ้าย
พอเวลาหันซ้ายนี่แกเสียบขวาเลยครับครับ
จังหวะแทงขวาเข้ามาครับ แล้วพยายามจะ ยัดเข้ามาอีกที
มีจังหวะที่เพลี่ยงพล้ำเหมือนกันครับทางด้านชิงชัย
ทำเอากองเชียร์และทีมงานนี่ใจหายใจคว่ำไปเหมือนกันครับ
แต่จังหวะวงในนี่ก็เสียบแต่ละดอกแต่ละทีนี่เนื้อเน้นเลยครับ
ดูครับต้องบอกว่าอนาคตอีกยาวไกลครับ
นี่ครับจังหวะวางแข้งทิ้งด้วยหมัดขวา
แล้วดูครับจังหวะเสียบด้วยเข่าขวา
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Red Corner, เลิศชิงชัย ปุ๋ยโฟร์แมน.